สวัสดี

วันนี้ชุดคุณแม่เป็นโบอะ

เปิดไมค์ด้วยค่ะวันนี้ไปทำอะไรมาคุณพี่ ฮะ
ไปทำอะไรสารพัดเลยก็แบบวันนี้ทำรายการแหละ

จนถึงบ่ายสามโมงติดตามข่าวแตงโมอย่างเดียวเลย
ตลอดจริงตั้งแต่เที่ยงครึ่งวันนี้นะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเองก็มีการแถลง

ข้อสงสัยต่างแล้วก็มีคลิปอย่างที่ทนายเดชาพูดเมื่อวานนี้
บอกว่าคลิปวีดีโอจะเปิดก็ประมาณสักยี่สิบห้านาทีก็เป็นการไล่เลียงเรื่องต่างๆไป
ทีนี้ทางผู้บังคับบัญชาตำรวจภูทรภาคหนึ่งท่านก็มีการพูด
บอกว่าผมยืนยันว่าไม่ใช่อุบัติเหตุคุณแตงโมไม่ได้ประมาทตกน้ำเอง
ผมมีหลักฐานยืนยันว่ามีคนประมาททำให้คุณตังโมตกน้ำ
นี่เป็นหนึ่งในช่วงที่ท่านพูดอะนะคะ ซึ่งท่านก็บอกบอกว่าประการแรกเนี่ย
จะทำยังไงให้ประชาชนหายสงสัย ก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานอืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้กล่าวหาพยานบุคคลเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปาก คลิปวิดีโอ สองร้อย คลิป
วัตถุพยาน แปดสิบแปด ชิ้น ผลการตรวจพยานหลักฐาน สี่สิบเจ็ด ฉบับ
แล้วก็หลักฐานต่างซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มั่นใจว่ามีความเห็นสั่งฟ้อง
ผู้ต้องหาทั้งหกคนท่านบอกแบบนี้ทีนี้เนี่ยบางท่านก็สงสัยว่า
อุบัติเหตุอาจจะเป็นการที่คุณแตงโมประมาทตกน้ำไปเอง
ท่านบอกว่าท่านยืนยันว่าไม่ใช่เรามีพยานหลักฐานเชื่อมั่นสั่งฟ้อง
ว่ามีคนทำประมาทให้คุณตังโมถึงแก่ความตาย
กล้องวงจรปิดคุณภาพสูงนะคะท่านว่าอย่างนั้น
ก็จะเห็นว่าช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีเนี่ยมีผู้โดยสาร หก คนอยู่บนเรือ
ทีนี้เนี่ยกล้องนี้อยู่ฝั่งการไฟฟ้า
มุมตรงข้ามกล้องที่ผ่านลานจอดรถ
ตรงที่ผ่านการไฟฟ้าเนี่ยคือ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที

ทีที่ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที ต่อเนื่องไปที่ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่
ทีนะคะถ้าสังเกตเห็นคลิป ก็จะเริ่มเห็นมีแสงเงาที่ท้ายเรือ
ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีเก้าวินาที
หายไปแล้วก็เวลายี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสิบวินาทีตกไปแล้วค่ะท่านบอกแบบนี้
โดยการตกที่ท้ายเรือหรือว่าคุณตังโมมาฉี่ที่ท้ายเรือจริงไหม ท่านบอกว่าไม่สามารถตอบได้
เพราะมีเพียงแซนคนเดียวที่เห็น แต่จากการรวบรวมพยานหลักฐานบวกกับภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
ก็ทำให้เชื่อว่ามีบุคคลมาที่ท้ายเรือแล้วก็หายไป ประกอบกับเรื่องของบาดแผลที่ต้นขาแล้วก็ขาเนี่ยนะคะ
ได้เข้ากับใบพัดเรือก็คือว่าตกจากเรือแล้วขาเนี่ยถูกดูดเข้าไปหาใบพัด
เพื่อที่จะสอบถามถึงความเป็นไปได้นะคะ ก่อนจะได้คำตอบว่าถ้าเรือวิ่งช้าช้าอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด น็อตเนี่ย
จะถูกดูดเข้าไปแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งสิบน็อตไป หมายถึงสิบน็อตขึ้นไปนะคะ
เรือจะลอยตัวใครตกลงไปเนี่ยจะกระเด็นออกหมดยืนยันไม่มีการต่อสู้แล้วก็ทำร้ายบนเรืออย่างแน่นอน
ทีนี้ถามว่าตกเรือไปตอน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสิบวินาทีใช่หรือเปล่า
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ท่านก็บอกบอกว่าจากข้อมูลเป็นเวลาที่สันนิษฐานนะคะว่าตกตอนนั้น
หลังจากนั้นเลยไปสิบวินาทีลดความเร็วเรือแล้วก็มีการหักหัวเรือเนี่ยกลับ
ประกอบกับคุณแซนที่เห็นเหตุการณ์มีการกดแจ้งพิกัดให้เพื่อนทราบว่าคุณตังโมเนี่ยตกเรือในจุดตรงนั้น
โดยทุกคนบนเรือเมาหมดค่ะ ในช่วงเวลา สิบห้า นาทีหลังจากตกเรือเนี่ยก็มีการโทรศัพท์ไปปรึกษาผู้รู้มากถึง หกสิบหก คนนะคะ
มีทั้งคนที่แนะนำว่าเมาอยู่อย่าเพิ่งไปพบตำรวจให้เลื่อนไปก่อน
ประกอบกับคนบนเรือไปพบหลายคนค่ะแล้วก็มีการนัดแนะกัน
ตำรวจเองเขาก็เลยทำการสอบสวนจนทราบข้อเท็จจริงและนำมาสู่การแจ้งความกับคนบนเรือห้าคน
รวมไปถึงคนที่ให้คำปรึกษาอีกหนึ่งคนรวมเป็นหกคน
เป็นหล่อนกำลังเล่าอยู่ใช่ไหมพี่มิ้วพี่มิ้วเป็นภาพจากแบบว่า
เพราะฉะนั้นแสดงว่าคลิปเนี่ยก็ไม่ใช่คลิปใหม่ก็คือคลิปเก่า
เข้ามาใช้ในการการนำเสนอกันเยอะพอสมควร
คือเหมือนให้ภาพมันเห็นได้ชัดขึ้นขยายเพิ่มแสงใช้เทคนิคอะค่ะ
ให้เห็นชัดขึ้นว่าเนี่ยตำแหน่งจังหวะเรือแล่นผ่านไปนะ
ตอนนี้มีคนบนเรือกี่คนแล้วก็เนี่ยจังหวะเนี้ยจังหวะคลิปที่ตกเนี่ย
คือมันเป็นคลิปที่จริงเราเคยเห็นกันแล้วที่หลุดออกมาโลกโซเชียลแหละ
แต่ว่ามันไม่ได้ซูมใกล้ขนาดนี้แล้วภาพไม่ชัดเจนเท่าอันนี้
คือได้มีการปรับแสงให้มันสว่างขึ้นด้วย
เอาจริงวันนี้จากที่คนได้เห็นคลิปแล้วก็เหตุการณ์นี้

คนดูไม่ออกอยู่ดีค่ะถึงจะบอกว่ามีความชัดเจน
ด้วยความที่ตำรวจเนี่ยเขาจะดูจากเรื่องของแสงและเงา

ตอนนั้นที่มีแสงอยู่พอผ่านเวลาตรงนี้ไป

บอกว่าเรามาวงแดงๆเองถูกป่ะคะเพราะในคลิปตำรวจอะไม่มีคือถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณตำรวจอะวาดเหมือนเป็นเส้นให้เห็นเลยว่าไอ้แสงและเงาตรงนี้มันเป็นรูปร่างคนแบบเป็นหัวตรงไหนเป็นแขนตรงไหนยังไงมันจะได้แบบว่า มอง เห็น อะ เขามีการวง วง เป็นจุดให้แล้วก็มีการเปรียบเทียบให้ว่า
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่สันนิษฐานว่าคุณตังโมตกในช่วงเวลานั้น

ไม่รู้จะเป็นของอมรินหรือของไทยรัฐเนี่ย

ให้เวลาของคลิปเนี่ยเป็นคนเล่าเรื่อง

คลิปนั้นเกิดหลังจากแตงโม

เขาบอกไม่ใช่ปิดการไม่ใช่การปิดคดีนะ

เกิดแบบว่ามีข้อสงสัยจากอายการหรือว่ามีเหตุผลอะไรต่างนานาที่ดูไม่สอดคล้อง
ก็จะต้องมีการตีกลับไปที่ทางตำรวจต้องมีการสอบสวนเพิ่ม
หรือมีการทำหลักฐานหรือหาหลักฐานต่างมาเพิ่มเติม
ซึ่งในระหว่างที่ตำรวจแถลงนะฮะทั้งหมดนักข่าวก็พยายามจะถามเหมือนกัน
แต่ก็โอเคด้วยเวลาที่จำกัดต้องบอกอย่างนี้เพราะตำรวจเองเขาก็ต้องมาที่ศาลนนทบุรี
เดี๋ยวไปส่งสำนวนไม่ทัน เดี๋ยวไปส่งสำนวนไม่ทัน
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีเวลาให้ถามค่อนข้างจะน้อยที่จริงแล้ววันนี้หลายหลายคน
แม่เขาบอกตัวแม่เองแม่บอกแม่แม่เขาก็มีคำถามนะเขาก็ยังถามไม่ทัน
แต่ไทยรัฐนิวโชว์ของเราเนี่ยโอ้โห ฉันเปิดตั้งแต่เที่ยงครึ่งอะ
เกาะติดตลอดทุกสถานการณ์จริง
ซึ่ง ปรากฏว่าโอเคล่ะนี่เรามีฟังเสียงแม่สักนิดนึงไหมคะ

คุณแม่ก็มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลังจากที่ทางตำรวจเขามีการออกไป
เพื่อจะไปส่งสำนวนกับอายการ

ก่อนฮะ คุณแม่ได้ทำได้ได้ทำทุกอย่างให้ลูก นะ ทำทุกอย่างให้ลูกเลยลูก
แล้วก็น้องก็รอดูแล้วกันว่าผลสุดท้ายเนี่ย คนที่ทำร้ายน้องเนี่ย
ให้น้องต้องเสียชีวิต ทำให้น้องต้องจากคุณแม่ไปเนี่ย
เดี๋ยวผลสุดท้ายเวรกรรมมันจะตามตามทันเอง
ชาตินี้แหละไม่ต้องชาติหน้าหรอก
ดำเนินการแล้วนะคะ ส่วนหนึ่ง ที่มาด่าคุณแม่แบบหยาบคายมาก
มีหลักฐานทั้งหมด เกือบเกือบเกือบถึงสิบคนแล้วค่ะ
แล้วมันจะเกินกว่านั้นด้วยเพราะก็ยังด่าอยู่ไม่หยุด
คุณแม่ไม่ใช่ฆาตกรนะคะคุณแม่เนี่ยเป็นแม่ของน้องโม
แต่มาด่าคุณแม่เสียหายมันใช้ได้เหรอ
เดียวกันวันนี้คนที่เขาพูดแล้วก็มีแชร์กันเยอะพอสมควร
แม่ไม่ใช่ฆาตกรนะคะแม่เป็นแม่ของแตงโม
คุณมาเขียนด่าเสียหายใช้ได้เหรอคะ
คุณมีสมองบ้างหรือเปล่า อันนี้คือไดอาล็อกหนึ่ง
ที่คุณแม่เขาพูดเขาก็บอกว่าให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลัง
จากที่ตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีเนี่ยนะฮะ
ซึ่งแม่ก็นั่งฟังมาตลอดแม่มาในชุดสีชมพู
เพราะว่าชุดนี้เหมือนจะเป็นชุดงานศพด้วย
ที่แบบแตงโมเขาใส่ไปงานศพแม่
เขาบอกคุณแม่เนี่ยดำเนินการฟ้องร้องไปแล้วคนที่มาด่า
เกือบสิบคนแล้วแถมยังด่าไม่หยุดเลย
เขาก็อย่าเน้นว่าตัวเขาไม่ใช่ฆาตกรนะเขาเป็นแม่นะ
เขาเป็นแม่ของแตงโมนะคนที่มาด่าน่ะมีสมองบ้างหรือเปล่า
ล้าน สามสิบล้าน ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้ แม่บอกเลยเรื่องเงินตอนนี้ยังไม่ได้คิด
ส่วนเรื่องเงินสามสิบล้านแค่สมมุติเกิดขึ้น
ที่ผ่านมามีเรื่องให้คล่องใจเยอะอาจเพิ่มราคาก็ได้

ในขณะเดียวกันในระหว่างแถลงข่าว
คนบนเรือกับอีกหนึ่งคนคาดว่าน่าจะเป็นกุญสือ
ก็อยู่บนรถตู้นะฮะหมายถึงรถตู้ตำรวจไม่ใช่รถตู้ส่วนบุคคลนะ
คือเพื่อที่จะรอว่าไม่ว่าจะเป็นแซนไม่ว่าจะเป็นกระติก
ไม่ว่าจะเป็นปอไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตไม่ว่าจะเป็นจ๊อปและอีกหนึ่งคนเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยนั่งอยู่บนรถตำรวจเพื่อรอว่าเขาก็บอกโอเคล่ะ
ในระหว่างนั้นไทยรัฐของเราก็มีการตัดภาพนี่ ค่ะ

ฮะตอนนี้คือตำรวจกำลังแถลงกันอยู่เขาก็นั่งรอ
เพราะว่าหลังจากที่แถลงเสร็จปุ๊บตำรวจจะต้องพาทั้งหมดเนี่ย
ไปที่ศาลนทบุรีนะครับอย่างที่บอกว่าอยู่ครบก็รอสรุปสำนวนคดีตำรวจ
ในขณะที่ที่เราเห็นกันอันนี้ภาพที่เราได้เห็นกันตลอดเวลา
จนวันนี้ตำรวจอย่างที่บอกตำรวจเนี่ยเขาสรุปคดีแตงโม
วันนี้ก่อนจะออกเบรกเนี่ยขอสรุปโดยรวมอีกครั้งหนึ่ง
ว่าหนึ่งไม่ใช่ฆาตกรรมฮะ ไม่มีการทำร้ายกันบนเรือแน่นอน
อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจเขามาบอกเรา ค่ะ นะเขาบอกเลยว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นการฆาตกรรมมันจะต้องมีฆาตกร
ถ้าเป็นการฆาตกรรมเนี่ยมันจะต้องมีฆาตกร
แต่นาทีนี้แตงโมเนี่ยตกน้ำไม่กืออึดใจ
ฆาตกรจะลงมือทำได้ยังไง
ถ้าเป็นฆาตกรรมต้องมีฆาตกรแต่แตงโมเนี่ย
ตกน้ำไปไม่กี่อึดใจฆาตกรจะลงมือได้ยังไง
อันนี้ก็เป็นคลิปที่พูดถึงนะครับ
รวมทั้งการตั้งมูลเหตุจูงใจต่างการพิสูจน์หลักฐานต่าง
เพราะว่าหนึ่งวันนี้จากเอาแบบว่าหลักฐานที่เขามีอยู่ทางตำรวจมีอยู่
ไม่มีคราบเลือด บนเรือใช่ไหมไม่มีคราบเลือดบนเรือ
และก็ไม่มีเหตุจูงใจในการทำร้ายร่างกายอันนี้คือสิ่งที่พูดไป
แล้วก็มีคนก็พูดถึงเยอะเหมือนกันว่า เหตุการณ์
วันนี้รู้สึกทางคุณหนุ่มเขาจะสัมภาษณ์โมอามีนาเขาบอกว่าโอเคล่ะให้ตำรวจเนี่ยทำหน้าที่ของเขาไปให้เสร็จก่อน
หลังจากนี้ปุ๊บเดี๋ยวพวกเขาไม่ได้อยู่กันเฉยนะพวกเขาจะทำอย่างอื่นกันเหมือนกัน
เดี๋ยวกลับมาปุ๊บอายการแถลงรับสำนวนคดีแตงโมแล้วนะฮะ
แล้วก็อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวหกผู้ต้องหาถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดของแซน
ทั้งมวลเมื่อกี้เรายังเล่าไม่จบถึงคุณแม่สักนิดนึง ค่ะอืม

แม่ก็พอใจนะในการแถลงข่าวของตำรวจในวันนี้ คุณใน ค่ะ
เขาค่อนข้างจะพอใจ แต่ก็มีอะไรที่อยากจะถาม
แต่ไม่ได้ถามเพราะหมดเวลาเสียก่อน ทนายเดชาตอบแทนฮะว่า
ที่สงสัยคือจุดตกเรือตกอย่างไร ท้ายเรือหรือหัวเรือ
ก็ตำรวจเขาบอกท้ายเรือเนาะเป็นประเด็นสำคัญ
เงาช่วงเวลาวงจรปิดพยานแวดล้อม

สอดคล้องกันหรือเปล่าตรงเนี้ยเราให้ความสนใจ
ได้คุยกับคือเขาบอกเขาได้คุยกับเอ่อ
ผู้กำกับการภาคหนึ่งแล้วมิ้นนะ
มีการทดลองกันยังไงทำให้บาดแผลลักษณะเป็นยังไง

เขาก็ใช้ในการแบบว่าใช้คลิปในการเล่าเรื่อง
ในการสรุปซะส่วนใหญ่คลิปบวกเทคโนโลยี
ต้องยอมรับอย่างนี้ ฮะกราฟิกค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ก็กราฟิก
นี่ เขาบอกไอ้น่ะพยายามทำให้เห็นเลย
แผลที่บอกแผลใหญ่มันก็เกิดจากใบพัดถูกต้องไหมน้อง
ค่ะเขาอธิบายไว้แบบนั้น เขาอธิบายไว้เลย
เพราะความเร็วความลึกอืมประกอบกับชิ้นส่วนของใบพัดเนี่ย
มันเข้ากันได้พอดีแล้วก็จังหวะแผลทั้งขาซ้ายที่เป็นแผลลึกใหญ่
แล้วก็ขอขาขวาที่เป็นแผลเล็กอีกหลายแผล
ขณะเดียวกันเขาบอกว่าข้อหาที่ต้องตั้งทั้งหกคนเนี่ย
ต้องรอจากทางท่านอายการซึ่งวันนี้มีการส่งเอกสารทางอายการไปแล้วเนี่ยนะครับ
คือจริงแล้วก่อนหน้านี้ไม่มีเขาก็ถามแม่คำนึง
แม่แม่ติดต่อกับปอกับโรเบิร์ตก่อนไหมอืมอันนี้แหละคือคำถามที่คนอยากจะรู้ว่าแม่
แม่ได้คุยกับปอกับโรเบิร์ตก่อนที่จะมาแถลงกันวันนี้หรือเปล่า
เขาบอกครั้งล่าสุดคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแม่ถามว่าเป็นยังไงเรื่องคดี
เขาก็บอกยุ่งยุ่งอยู่ แม่ก็ถามว่าจะทำยังไง
ก็ว่ายุ่งคืออะไรไม่อยากเข้าไปเซาซีเขาแล้วล่ะ
เขาบอกว่าเขายุ่งแสดงว่าเขาก็คงจะรู้แล้วล่ะเขาโดนข้อหาอะไรบ้าง
เขาก็รับสภาพได้ในข้อหาที่เขาได้รับเรื่องงานศพโม
ที่เมื่อกี้แองจี้บอกเขาจะสรุปแล้วงานงานศพโมเนี่ย
ก็ต้องใช้เวลาคิดว่าภายในเดือนพฤษภาคมก็คือเดือนหน้านะฮะ
เขาก็ว่าอย่างนั้นต้องจัดงานให้น้องแล้ว
แล้วก็น้องบอกว่าจริงแล้วพ่อน้องมาบอกว่าหนาวเหลือเกิน
อันนี้คือคุณแม่พูด แม่บอก แม่พูดค่ะ
เขาบอกว่าต้องจัดงานให้น้องแล้วล่ะเพราะน้องมาบอกแม่ว่าหนาวเหลือเกิน
หนาวมาก เอ๊ะคนก็บอกหนาวมากหนาวอะไรแม่กำลังมีนิ่งอะไรอยู่
เพราะเขาบอกว่าเก็บร่างแตงโมไว้เนี่ยในห้องเย็นถูกต้องไหมฮะ

เขาบอกว่าลูกเขาก็มาบอกเขาเหมือนกันว่าหนาวเหลือเกินหนาวมาก
เราเก็บไว้เพราะเป็นความพอใจของเอฟซีน้องโม
ไม่ทราบว่าเอฟซีเนี่ยได้ฟังในงานไว้อะไรได้ฟังกันบ้างหรือเปล่า
ตอนแม่บอกว่าเลื่อนทุกคนปรบมือ
ถ้าคุณไม่มาแต่พูดคอมเมนต์ต่างจะเขียนด่าแม่
ทั้งว่าแม่ว่าเบิร์ตกับแม่กับเบิร์ตก็ไม่เป็นความจริงเขียนกันเป็นเรื่องเป็นราว
สิ่งที่คุณเขียนไม่ดีเลยปั่นให้คนทั้งประเทศเกลียดคุณแม่
เกลียดทนายเกลียดน้องโม
อยากทราบว่าวันนี้ เอฟ ซี มาบ้างไหมคะคุณแม่เลื่อนให้นะคะ
คุณแม่เขาถามถามตรงที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยว่า
เอฟซีมาไหมไหนมีเอฟซีมาหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้ขออนุญาตฮะกติก
วันนี้ก่อนที่เข้ารายการเราก็มีการโพสต์ โพสต์รูปไอจี
กับแซนอยู่ด้วยกันซึ่งก็ใส่อย่างงี้อะ
ขอดูรูปสักนิดนึงฮะนี่
รูปนี้นะคะ นี่ ก็คือหลังจากที่ปุ๊บก็ปิด
ก็ต้องเรียกว่านางก็บอกนางยิ้มออกนะ นางก็ยิ้มออก
แล้วนางก็บอกความจริงอะจะปกป้องนางอืม
คือเขาบอกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหลังจากเจ้าหน้าที่เขาค่อนข้างจะแบบวันนี้
เป็นการเล่าเรื่องดีกว่าเป็นการบอกกล่าวว่าทำอะไรกันไปบ้าง
ตำรวจทำอะไรกันบ้างแล้ว แล้วก็ สิ่งหนึ่งพวกเขาคนที่อยู่บน
แก๊งสปีดโบ๊ทก็มากันครบนะฮะแซนหนึ่งในคนบนเรือก็บอกว่า
แตงโมเนี่ยจับขาตัวเองถูกต้องไหมค่ะเพราะตอนนี้เขาบอกว่า
มีคนพูดถึงแซนกันเยอะเพราะแซนบอกว่าคนที่เห็นแซนคนสุดท้าย
คนที่เห็นแตงโมคนซ้ายน่าจะเป็นแซนเพราะเกาะขาแซนแล้วก็ไปฉี่ท้ายเรือ
อืมแซนเป็นคนเดียวที่ไม่เปลี่ยนคำให้การนะฮะค่ะจนถึงการแถลงข่าวเนี่ย
ตำรวจเขาจะบอกว่าไม่รู้ว่าฉี่หรือเปล่า ค่ะ ไม่มีการบอกว่าฉี่หรือเปล่า
แต่ตกเรือน่ะตกท้ายเรือแน่นอนซึ่งวันนี้นางก็ลงรูปนี้
เป็นกำลังใจให้กันและกันเนอะใครจะพูดถึงเรายังไง
สุดท้ายความจริงจะปกป้องพวกเราเองปลออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะ
มันเหมือนเรียกทัวร์นะ คือวันนี้อัยการ เขารับ สำนวนคดีคุณแตงโมเรียบร้อย ปลายเปิด อืม
แต่ปรากฏว่าก็คือมีการปล่อยตัวชั่วคราวไปก็คือโดยใช้ หลักทรัพย์ก็คือตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ในช่วงของการสืบสวนนะคะชั้นในชั้นสอบสวนเนี่ยเขามีการขอประกันตัวออกไปในช่วงนั้น
ก็คือวงเงินอยู่ที่สองแสนถูกไหมคะก็คือใช้หลักประกันเดียวกันนั้นนะคะ
ในการที่อายการวันนี้ก็คือปล่อยตัวชั่วคราวออกไปซึ่งก็จะมีการนัดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมเวลาเก้านาฬิกา นะคะ นะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย
วันนี้ทุกคนก็คือเขามีการส่งไปหมดแล้วล่ะแล้วเราก็ได้ถ่ายทอดกันหมดแล้ว
แล้วก็อย่างที่บอกกันนี่ก็คือวันนี้หลายคนเนี่ยก็จับตาที่แซน
ซึ่งเขาก็ยังพูดแน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอะเมนึกออกป่ะ
ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวล
ไปฟังเสียงแซนสักนิดหนึ่งฮะ
สบายใจอยู่แล้วค่ะครับแล้วมันค่ะ
ขอบคุณสนอ ทางแล้วขอบคุณมากค่ะ ประเด็นแล้วถูกต้องไหมครับ ครับมีอะไรอยากจะบอกกับคนในสังคมอะไร ไหมครับ พี่อยากอะไรพูดไหมคะเออ
พอเถอะค่ะเนอะ คนที่เคยว่าอะไรยังไงบ้าง

คืออ๋อถามเรื่องว่าทำไมแซนโดนประมาทใช่ไหม
ถ้าจำได้ตอนที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาว่าแซนโดนประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตก็คือว่า
เพราะว่าเป็นคนสุดท้ายถ้าเอาตามคำให้การของแซน
คือเป็นคนสุดท้ายที่เห็นคุณแตงโมรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนจะไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ
แต่ไม่สนใจไม่ให้การช่วยเหลือเท่าที่ควร
ก็เลยทำให้เขาตกเรือแล้วก็เสียชีวิตอันนี้คือสาเหตุที่ว่าทำไมแซนถึงโดนข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
คือวันนี้นักข่าวพยายามถามหลายอย่างเหมือนกันที่ที่เป็นเรื่องของสำนวนคดีนะคะ
ทางตำรวจเองเขาก็บอกว่ามันอยู่ในเนื้อหาข้อมูลของสำนวนคดี
บางทีเราก็อยากจะรู้ว่าสิ่งที่คำให้การของทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือพูดว่าอะไรบ้าง
ประเด็นหลายคนก็อยากรู้นักข่าวก็ถามแทนประชาชน
แต่ตำรวจท่านก็บอกว่ามันอยู่ในข้อมูลของสำนวนคดีต่างนานา
เพราะว่ามันจะต้องมีการไปส่งฟ้องอายการอีกเดี๋ยวก็จะกลายเป็นแบบว่าข้อมูลออกมาข้างนอกไม่ได้อย่างนี้
คือเขาบอกว่าในเนื้อหาที่ทุกคนอยากรู้กัน
ถ้าพูดออกมาทางสาธารณะแล้วเนี่ยผู้ต้องหาหรือว่าคนที่ถูกกล่าวหาก็จะรู้ด้วย
แล้วเขาสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปเหมือนกับเตรียมตัวเพื่อต่อสู้ในชั้นศาลได้
เขาก็เลยบอกว่าอันนี้บอกไม่ได้จริงขอให้มันอยู่ในสำนวน
แต่ก็อย่างที่เขาพูดตั้งแต่ต้นนะว่าอาจจะไม่ถูกใจชาวเน็ต

มันก็คือมันโอเคล่ะเบื้องต้นไอ้ตกท้ายเรือหัวเรือเราไม่ได้สนใจกันหรอก
มันแค่เป็นสิ่งประกอบแต่หนึ่งคลิปเหมือนกับว่าตอนแรกบอกอุ๊ยจะมีคลิปใหม่ใหม่นะ
อย่างเมื่อวานคุณเดชาเขาออกมาพูดกันแล้วว่า
ทุกอย่างจะต้องแบบทุกคนจะต้องตาสว่างชัดเจน
ไหมล่ะแองจี้ ดู เราดู สว่างไหมเรา ตาสว่างไหม เราดูไม่เป็นสงสัยพวกเราขนาดฉันเป็นคนที่ เวลาตัด
แต่แค่ไม่รู้ว่าจุดนั้น คืออะไรเอออะไรอย่างเงี้ย มันคืออะไรมันก็มีเอาตรงนี้ก็มันก็
คนดูดูคลิปมันก็ไม่มีใครเคลียร์หรอกแต่มันเป็นการสรุป
ของเขาของทางตำรวจแล้วไงแม่ เสร็จแล้วทางคุณวันนี้คุณแอนนาคุณโมเขาว่าไงล่ะแม่คุณ ก็ต้องไปรอดูกันต่อในชั้นอัยการ
นาเขาออกมาพูดทุกคนก็บอกว่าสะเทือนใจโมโม
มีนาเขาไปคุยกับคุณหนุ่มกัญชัยนี่เขาบอกเดี๋ยวหลังจากนี้เราให้ตำรวจทำงานกันก่อน
ว่าจะทำยังไงแต่ตัวเขาเองเขาบอกว่านางก็บอกนางสะเทือนใจทำได้แค่นี้แหละ
คือหลังจากที่ทุกอย่างเพราะแอนนาเองน่าจะเป็นถ้าสมมุติตามข่าวเนาะ
นางน่าจะโดนโดนฟ้องด้วยหรือเปล่าไม่รู้อะ
แต่ไม่ได้บอกมาตอนนี้คือยังไม่ได้มีการสรุปออกมาว่าจะมีการฟ้องใครบ้างทางตำรวจ
ก็ไม่ได้ไม่ได้พูดชื่อบุคคลนะคะทนายทางทนายเดชาเองก็ไม่ได้พูดชื่อออกมาเหมือนกัน
ซึ่งนางก็โพสต์คลิปรูปเฟรมบอกว่าขอโทษนะเธอฉันทำได้แค่นี้
อีกไม่กี่วันจะต้องส่งเธอไปไกลแสนไกลแล้วลาก่อนนะนะครับ
ซึ่งชาวโซเชียลเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจกันอีกเพียบเลยอาทิติดตามชีวิตดาราทั้งวงการมา
แตงโมน่าสงสารที่สุดเลยนะ น่าสงสารจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของแตงโม
ขอให้เป็นนางฟ้าที่สวยที่สุดนะฮะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยแหละ
แอนนานางก็บอกนางลงของนางอย่างนี้
ก็เอาจริงโดยรวมวันนี้ ก็แค่
ก็คือในส่วนของตำรวจอะแต่ถามว่าในการต่อสู้ในชั้นศาล
ก็ต้องมีก็มีโอกาสที่ต่อสู้อีกถูกไหมครับพี่

ถูกไหมกว่าจะอะชั้นต้นอุทธรณ์
สมมุติดูหนังนะ ดูละครในฐานะคนทำละครทำหนัง ฉันว่าผิดหวัง
ผิดหวังยังไงรู้ป่ะผิดหวังที่ว่าเอาไหนวะถ้าสมมุติตัวเองนะ
เหมือนหลักฐานใหม่ใหม่อยู่ไหนวะเพราะว่าพวกเราต้องการเห็นหลักฐานใหม่
เพราะตลอดระยะเวลาทุกพวกเราได้ยินมาตลอดว่าไงนะเดี๋ยวจะมีหลักฐานใหม่หลักฐานใหม่
แต่ตำรวจเคลียร์นะฮะวันนี้ตำรวจเคลียร์จริงว่าโอเคล่ะ
ไม่ใช่อุบัติเหตุไม่ใช่อุบัติเหตุที่แบบแตงโมตกเรือเองอันนี้นั่งนะ
ตำรวจค่อนข้างจะเคลียร์ พูดเลยว่ามีคนประมาททำให้คุณแตงโมเสียชีวิต
ตำรวจมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนเขาใช้คำนี้ แล้วเราก็ทำให้เชื่ออย่างหนึ่งว่า
มันไม่ใช่ฆาตกรรม เพราะว่าฆาตกรรมจะต้องมีฆาต อ่า
ตำรวจเขาก็พูดเคลียร์ของเขาหมดเลยแต่แค่วันนี้หลายคนที่ติดตามดูคือ
หลักฐานใหม่ที่เราเราคิดกันเองมากกว่าอย่างที่ตำรวจก็พูดตั้งแต่ต้น
ทุกคนอะเอาจริงมินว่าหลักฐานที่ตำรวจมีมันก็มาจากโซเชียลช่วยกันหานั่นแหละ
ตำรวจเขาพูดนะฮะว่าวันนี้เขาได้ดูนะข้อสันนิษฐาน

นั่งดูนั่งลุ้นมาแบบนั่งลุ้น
ที่บอกว่าจะตาสว่างจะถูกเงิบเลยเพราะเมื่อวานอาจจะเป็นเพราะว่าข่าวใส่
ได้มีโอกาสคุณหนุ่มกัญชัยก็ต่อ ทนาย ว่าโอ้โหทุกคนจะต้องตาสว่างแบบ สัมภาษณ์ทนาย เมื่อวาน
อะนี่เลยเขาบอกหงายหลังกันหมดเลยหงายยังไงวะ คือมินว่าทนายเดชาพูดถึงคลิปไอ้ยี่สิบห้านาที
เขาก็บอกแล้วว่าคลิปเนี่ยอาจจะเป็นคลิปใหม่หรือ
เขาใช้คำนี้คลิปใหม่หรือคลิปที่ทุกคนเคยเห็น

แต่ไอ้คลิปสำคัญน่ะประมาณยี่สิบสองถึงยี่สิบห้านาที
คลิปนั้นนั่นแหละที่จะทำให้ทุกคนแบบ อยู่ไหนอะ
ตั้งตาดูอุ้ย ยี่สิบห้านาทีนั้นก็คือเป็นการไล่เรียงตั้งแต่แรกว่าใครไปยังไง

พูดถึงขนาดที่แบบแตงโมจะใส่ชุดอะไรอะไรยังไง
เพราะว่ามีคนไปโฟกัสเสื้อผ้าของแตงโมเหมือนกัน
ในการแถลงเขาก็มีการพูดถึงชุดที่แตงโมใส่เหมือนกัน
เพราะรู้ว่าประชาชนให้ความสนใจแล้วก็รอฟังอยู่
แล้วไม่มีข้อกังขาในคดีนี้เนี่ยเยอะ
เขาก็พยายามไล่ตั้งแต่อย่างที่เขาบอกค่ะ

ก่อนเกิดเหตุคือว่าใครมาถึงท่าเรือกี่โมง

ด้านแตงโมกระติกขับรถไปบ้านแตงโม
ช่วงเกิดเหตุเรือแล่นไปไหนก่อน
น้ำมันที่ไหนมีสลิปการโอนเงินเติมน้ำมันกี่โมง

แล้วก็ตกตอนไหนวัตถุเงาเป็นยังไง

ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้

วันนี้ตำรวจมีการพูดถึงเรื่องกรณีหลัง
จากที่อ้าวตกเรือแล้วทำไมห้าคนบนเรือเนี่ย
ไม่ได้แบบว่าไปให้การกับตำรวจแบบเร็ว
ก็เพราะว่ามีอีกหนึ่งคนเข้ามา

หาคำแนะนำจากคนนู้นคนนี้ต่างนานา

มันมีแอลกอฮอลอยู่ในร่างกายอย่าเพิ่งไป

เป็นคนนี้ซึ่งก็โดนข้อหาไปด้วยเหมือนกัน

ชื่อคุณพีมธรรมธีรศรีนะคะ
อันนี้ก็อีกคนนึงคนที่หกที่บอกว่าเป็นกุญสือนะคะ

บอกเมาแล้วตกเรือฉันว่าเรื่องจบเรื่องเงียบ
เพราะทุกคนรู้ว่าเมาแล้วตกเรือ
ถูกป่ะมันจะไม่มีคนสืบต่อ มันจะไม่ใหญ่โต

ถ้าจำได้มีคนเคยพูดเอาไว้ว่า

แต่เขาเคยพูดไว้ตั้งแต่แรกว่าจริงคดีนี้น่าจะเป็นอุบัติเหตุ
แต่มันเกิดจากการโกหกครั้งที่หนึ่ง

มันเลยกลายเป็นว่าทำให้คดีนี้ดูมีพิรุษ

จะเป็นการทำร้ายร่างกายเป็นฆาตกรรมเป็นอะไรไปกันใหญ่
แล้วทุกคนก็เลยทุกคนก็คือหาข้อมูลใหม่มา
ในแต่ละวันทุกคนหาข้อมูลใหม่มาปุ๊บ

ใช่ก็ จริง ทุกคนมาหมดเขาถึงบอกเป็นเวทีหิวแสงไง

คนที่เอาทำคลิปปลอมหรือว่าทำหลักฐานปลอมออกมา
ตำรวจก็จะฟ้องนี่ตำรวจพูดอยู่เหมือนกันว่าจะฟ้องสื่อ

คือวันนี้ถามว่านายกนายกรู้ไหม
วันนี้ถึงขนาดโฆษกเขาออกมาพูดเลยนะ

นายกรู้คือว่าวันนี้ประชาชนเนี่ย

นายกถึงขนาดสั่งกำชับมารอบสองเลยนะ

ค่ะเพราะวันนี้มีการประชุมคอรมอ
ก็โฆษกเขาก็ต้องแถลงว่าคงจะมีนักข่าวถามว่า

เพราะว่าหลายคนก็จะมีความรู้สึกว่า
ความยุติธรรมมันไม่มีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

กรณีที่หลายคนยังรอติดตามคลิปจากคุณอัจฉริยะนะคะ

ริยะบอกว่าวันนี้มีคลิปใหม่ทุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่งก็จะเป็นแบบเออเดี๋ยวจะรอ
เผื่อมีคลิปใหม่อีกกลุ่มหนึ่งก็อีกแล้วเหรอ
เพราะคราวที่แล้วที่คุณอัจฉริยะออกมามันก็
มันเป็นคลิปหัวเรือเออมันไม่ได้ใหม่ขนาดนั้น
ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลย
แต่ขอความว่าคนรอไหมคนก็อั้นจากแถลงตำรวจนี่แหละ
ก็เลยจะรอดูอีกทีนึงว่าอะให้มันจบที่วันนี้
ว่ามันมีอะไรใหม่ออกมาอีกขอดูซะหน่อยเพราะว่า
กลุ่มคนตอนนี้ก็คือแบ่งออกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็คือ
เข้าใจแล้วก็มองว่าโอเคตำรวจก็แถลงค่อนข้างชัดเจน
อีกฝั่งหนึ่งก็ยังคงปักใจเชื่ออยู่ว่า
มันน่าจะเป็นมากกว่าแค่ประมาททำให้คนตาย
มันน่าจะเป็นอะไรคือมันมีกลุ่มคนที่ปักใจว่า
มันน่าจะเป็นการฆาตกรรมเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
มันก็เลยยังมีความค้างคาใจอยู่ในหลายส่วนแล้วยิ่ง
เรื่องสำคัญที่คนอยากรู้ดันตอบออกมาไม่ได้
เพราะมันอยู่ในสำนวนที่ต้องเป็นความลับอย่างเงี้ยค่ะคนก็เลยอืม
มันอัดอั้นมันมีความแบบรอมานานแล้วมันอั้นมันไม่หมดอะไรอย่างนี้
แต่ก็ สรุปโดย รวมนะ จากเสียงจากตัวเองเป็นคนที่ชอบแบบอ่านคอมเมนต์นะ รออัยการอีกอะพี่
คนอื่นอาจจะฉันชอบอ่านคอมเมนต์เป็นโรคจิต ตั้งแต่ตัวเองเคยโดนทัวร์ลงเนี่ยโอ้โห
เป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์มาก ก็เลยแบบว่า เฮ้ย ทุกคนก็บอกแถลงวันนี้
อืมเขารู้กันหมดแล้ว บางคนไม่ดูใช่ไหม

ว่าวันนี้มันเหมือนแบบว่าก็เหมือนกับสิ่งที่เรานำเสนอกันมาสองเดือนกว่า
ใช่ค่ะจริงก็เหมือนเป็นการยืนยัน แต่แค่ตำรวจมาคอนเฟิร์ม
ใช่เป็น ปั๊มปุ๊บตำรวจ confirm ว่าอ้าวแสดงว่าคลิปที่เธอเล่า
คลิปที่แบบว่าอมรินเล่าคลิปที่ทุกช่องเล่าปุ๊บ
แค่ตำรวจมาปั๊มว่าโอเค confirm จริง ใช่อืมแบบนั้น
ก็รอติดตามต่อเลยนะเพราะว่ายาวมากทีเดียวค่ะ
อายการนี่นัดอีกครั้งหนึ่งก็คือยี่สิบเจ็ดพฤษภาเลยอะ
เดือนหน้าใช่ไหมคะหนู อืมก็รอกันต่อไป ละกันนะคะ
อีกหนึ่งเรื่อง คุณปริน เออมา คุณปริน
พาณิชพักอดีตรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์นะคะ
ล่าสุดไปโผล่อยู่ที่สพเพชรชบุรี

เขาไปแจ้งความเอาไว้ที่เพชรบุรีอืม
เป็นอดีตทีมหาเสียงนะคะเขาบอกว่าเขาโดนกระทำอนาจารย์
ในงานเลี้ยงพักอืมอ่า
แล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่นั่นก็เลยต้องมีการไปรับทราบข้อกล่าวหาที่นั่น
ไปก่อนเวลาตั้งชั่วโมงนึงนะคะคุณปรินอะ
แล้วสุดท้ายแล้วที่นี่เนี่ยโหดหน่อยตรงที่ว่า
เขาไม่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน
ไม่อนุญาตเพราะฉะนั้นคุณต้องไปยื่นเรื่องประกันตัวที่ศาล
สารอนุญาตนะคะ สารอนุญาตให้ประกันตัวโดยใช้หลักทรัพย์สองแสนบาทเป็นเงินสดนะคะอ๋อสารอนุญาตให้ประกันตัว
ประกันตัวระหว่างสู้คดีในชั้นศาลค่ะสำหรับคดีนี้เนี่ยนะคะ
ทางด้านของผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองเพชรชบุรีก็บอกว่า
ปรินมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วและปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วย
รายละเอียดว่าเขาปฏิเสธว่าอะไรให้เหตุผลยังไงแบบไหนเนี่ย
ผู้กำกับบอกว่าให้เจ้าตัวเขาชี้แจงเองก็แล้วกัน
ขั้นตอนของตำรวจเนี่ยแค่ให้เขามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ฝากขังศาลเท่านั้น
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเคสนี้คือเคสของเหยื่อรายที่สี่ที่แจ้งว่าถูกกระทำอนาจารในงานเลี้ยงพักที่ผ่านมา
ซึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตทีมงานพักการเมืองอะค่ะสำหรับกรณีในส่วนของผู้เสียหายเนี่ย
ก็มีการพาทีมสืบสวนไปดูสถานที่เกิดเหตุแต่ตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
เคสนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะมันล่วงเลยมานานสองปีแล้ว
พยานวัตถุมันก็มีเลือนลางไปบ้างแต่ก็ยังมีพยานบุคคลอยู่หนึ่งปาก
สำหรับความคืบหน้าคดีทั้งหมดสำหรับเหยื่อสิบห้ารายนะคะ
ตอนนี้เอาตอนนี้นะคะรวบรวมพยานหลักฐานฟ้องศาลดำเนินคดีกับนายปรินเนี่ย
สามรายได้แล้วยังเหลืออีกที่เหลือเนี่ยยังเหลือกันรวบรวมต่างนานาอยู่นะคะ
แล้วก็เนี่ยแหละค่ะก็ต้องรอดูว่าแต่ละพื้นที่จะมีการเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาอีกไหม
จริงอาทิตย์นี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนตำรวจจะคุยคุยกันว่า
จะออกหมายจับ อืมแต่ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าตรงนี้ออกมาว่าจะออกไม่ออก
จะกล่าวหาไม่กล่าวหาอะไรยังไงแต่ว่าลองฟังเสียงคุณปรินซ์สักนิดนึงดีไหม
ฟังเสียงหน่อย วันนี้ผมก็มารับทราบข้อเก่าหานะครับ
ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาได้ปฏิเสธแล้วก็ก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
คือผมคิดว่าผมก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ
คุณปรินใช้ใช้เงินจากกับ
เพราะคุณปรินก็ค่อนข้างจะตอบมาเหมือนกัน

ถ้าสมมุติเรานับจริงเนี่ยกอทมประชาธิปัตย์ก็ส่งคนลง
เพราะว่าถือว่ากรทมเนี่ยคนเมื่อก่อนก็ถือ

กรุงเทพมหานครเนี่ยก่อนมีพลังประชารัฐ

ประชาธิปัตย์นี่ก็ครองกรุงเทพอยู่
ปรากฏว่าวันนี้พักประชาธิบัติมีการเคลื่อนไหว
ค่ะคือกกบหกรรมการบริหารพักเนี่ยอืม

กี่คนแล้ว สามคนคนไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันก่อน
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มมีรองหัวหน้าพักหรือ
ตำแหน่งกรรมการบริหารทยอยออกกันอีก

คุณวิทยาแก้วพระใดคนแรกใช่ไหมคะที่ออก
หลังจากนั้นกรรมการบริหารพักที่เป็นผู้หญิงสามคนลาออก

ผู้ว่ากอทมเนี่ยเขาคิดเลยว่า
เหมือนกับฟังฟังแล้วเหมือนถอดใจด้วยซ้ำไป
เขาคือปากเขาก็บอกว่าเขาไม่ท้อนะ

คือไปหาเสียงเขาก็ชูเรื่องนโยบายทางเท้าอะไรของเขาใช่ไหมคะ
เออว่าเรื่องนี้แล้วคุณคิดยังไง
ในฐานะที่คุณจะเป็นว่าที่ผู้ว่าใช่ไหม
คุณเป็นผู้สมัครแล้วคุณคิดยังไงจะแก้ยังไง
เขาก็พยายามตอบว่าส่วนตัวเขาต่อต้านอยู่แล้ว
เรื่องของการล่วงละเมิดทางเพจการทำอนาจารย์อะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าถ้าเขาได้เป็นผู้ว่า
เขาจะจัดให้มันเป็นระบบให้เห็นเป็นตัวอย่างเลยว่า

ระหว่างลูกน้องเจ้านายหรือว่าตำแหน่งเท่าเทียมกัน
เขาจะให้ถือว่าเป็นการผิดวินัยร้ายแรง
แต่คือก่อนหน้านี้ช่วงแรกที่มีข่าวมา
เต้ก็บอกว่าไม่ห่วงไม่ห่วงไม่ห่วง

เมื่อวานบอกเลยว่ากระทบจริง

ลงพื้นที่เราจะรู้เนี่ยแหละว่าความคิดเห็นของประชาชนเป็นยังไง

แล้วฟังแต่สิ่งที่ไอ้นี่อยู่ในโลกแบบนี้จะไม่เห็น
แต่ถ้าลงไปในพื้นที่จริงมันจะได้รับเสียงจากประชาชนจริง

คือมันเห็นทั้งน้ำเสียงแววตาท่าทีนึกออกไหมคะแล้วคือ

ยี่สิบเจ็ด เขาบอกเราจะไม่มีเงากันนะพรุ่งนี้
บอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยคุณจะเป็นวันที่ร้อนที่สุดของคนกรุงเทพเลย
พรุ่งนี้นะคะก็ตรงกับเวลาประมาณสักสิบสองนาฬิกาสิบหกนาที
ถ้าไปยืนกลางแดดในวันและเวลาดังกล่าว
เงาของร่างกายจะตกอยู่ใต้เท้าพอดีเลย

ก็คือดูเสมือนกับว่าไร้เงาอะค่ะ

๒นาฬิกาสิบหกนาทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ
ต้องบอกว่าพื้นโลกจะได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์อย่างเต็มที่
ส่วนอุณหภูมิต่างจะสูงที่สุดหรือไม่

ฝนฟ้าอากาศต่างด้วยนะคะ
อิทธิพลจากมรสุมมีเมฆไหมในวันนั้น
ความร้อนสะสมในบรรยากาศต่าง
ก็จะส่งผลต่ออุณหภูมิดังนั้นต้องรอดูว่า

แต่ทุกปีจากสถิติคุณแม่วันที่เขาบอกว่าร้อนที่สุด
วันที่ตรงตั้งฉากน่ะก็ฝนตกทุกปีนะ แต่ตอนนี้เราลุ้นว่าฝนจะตกหรือเปล่า
วันนี้ฝนมันตก วันนี้ตกไปแล้ว คือพรุ่งนี้ค่ะ สิบสองนาฬิกาสิบหกนาที
แล้วก็จะไปมีอีกครั้งหนึ่งที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากครั้งต่อไปเนี่ยนะคะ
สิบหกสิงหาคมก็เวลาประมาณสิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาที
ไม่ต้องไหว้อีกรอบหนึ่งไหว้ไหว้สิ้นไหว้สิ้นปีเออสิ้นเดือนนี้ไหม
เอาไม่ต้องช้างบอกแล้วไหว้สิ้นเดือนไหว้อะไรอีกแล้วว่ะ
ก็นี่ไงสุริยุปาคราไงคุณแม่ อ๋อ ที่อาจารย์ช้างบอกไว้ตั้งแต่สงกรานต์
สามสิบอะ นี่เมื่อวานเราพูดถึงไข่มดแดง ค่ะ คนออกมาใหญ่เลย อยาก
เพราะว่าตัวเองไปหนองคายตัวเองต้องไปกินนะบ่อปลาบุญชูนะ
มันจะทำแบบว่าไข่มดแดงยำแล้วกินกับข้าวเกียบเวียดนามอะ อืม
อร่อยแล้วก็ใส่กับยำหัวปลีอะ กลัวมิ้นกลัว

ทอดไข่เจียวแล้วก็ใส่ไข่มดแดง

ใช่คือ เด็ก ถ้ามี แต่ไข่ยังอีกเรื่องหนึ่ง

มิ้นเลยเป็นแบบขยาดมดแดงกลัวไปเลย เมื่อก่อนฉันก็เอ๊ะกินได้

แล้วก็แบบใส่ไข่มดแดงแล้วก็กรอบ

นี่แหละเป็นอาชีพของชาวบ้านในช่วงนี้เลยทีเดียว

ช่วงหน้าแรงเนี่ยมดแรงมดแดง
มักจะสร้างรังอยู่บนต้นไม้เป็นจำนวนมากถูกต้องไหม
ชาวบ้านเขาเนี่ยเขาก็จะโอเคละรายได้พิเศษของเขาเขาก็จะตะเวนออกหาแห่ไข่มดแดงไปขายเนี่ย
ซึ่งราคาไข่มดแดงเนี่ยจะสูงตามขนาดของไข่

บางวันนะฮะหาได้มากสุดเนี่ยห้ากิโลกรัมนะ
ไม่ได้ไม่ได้นี่ดูสิข้อหากันอย่างนี้หนู

คิดเงินเป็นแบบว่าเงินของประชาชนเนี่ยประมาณสักพันถึงพันห้าร้อยบาท
อุปกรณ์ในการแห่ไข่มดแดงมันง่ายอะ
ใช้ไม้ไผ่อะคิดถึงไม้ไผ่ลำยาวไหม
ผูกกับถังน้ำหรืออุปกรณ์อื่นและตามแต่ถนัดนะฮะ
แล้วก็คัดแยกจะใส่วิธีแป้งมันแล้วไปสวิง
เพื่อให้มดแดงมันที่หวงไข่มันวิ่งหนี

มันมีตัวมันอยู่ เขาก็ต้องใช้แป้งมันอะสวิงแบบว่า
ให้มันหนีไป นะช่วงเนี้ย อืม

เนี่ย ยุบยับเลย
คือมันนึกถึงตอนโดนกัดอะตอนโดนลุงกัดมันโอ้โหหนูร้องไห้เลยอะ
อีกสิ่งหนึ่งตอนนี้คนอยากกินกันเยอะ

ไม่ว่าจะเป็นยำไข่มดแดงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แล้วมันเป็นที่ต้องการตลาดมากนะนี่
เวลาเขาทำคือวิถีชาวบ้านเลยอะดูดิ
เขาเขย่าเอาแบบนี้ให้มันหล่นลงมา

เสร็จแล้วก็เอาแป้งใส่เพื่อให้มันไม่ไม่เกาะไง

ข้าวต้มผักหวานใส่ไข่มดแดง
เมนูใส่ไข่มดแดงแถวบ้านคุณมีอะไรอีกฮะส่งไลน์มาบอกเราหน่อย
แกงเปอะ มันหารับประทานแกงเปอะใช่ไหมแกงเปอะเป็นยังไง
แกงเปิดก็ที่ใส่ผักทุกอย่างรวมกันอยู่ในในนั้นแล้ว ก็มีใส่ใบ ยะนางด้วย ของภาคเหนือป่ะ อีสาน ก็ทำมี

สุดท้ายเขาก็เอาใบย่านางไปต้มให้เป็นน้ำเขียวแล้วก็ใส่เข้าไปไหม
กับน้ำปลาร้า เคยได้ยินเคยได้ยิน ก้อยไข่มดแดงไข่เจียวไข่มดแดงอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็หลายๆคนมีรายได้จากการแย่ไข่เป็นอย่างดีเลยฮะ
แดง เออนะ สามสิบเมษา ค่ะ
เลฟเฟ่นบอกเตรียมตัวต้องระวังอย่าประมาท
ราศีอะไรเดี๋ยวมาว่ากันค่ะ
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน

แต่โอ้โหสวนน้ำที่นี่สไลเดอร์นี้มันเป็นยังไงกันเหรอ
เขาบอกว่าเร็วแรงทะลุขอบสระกันไปเลย

ออกนอกไปแล้ว
โอ้ พุ่งไปเลยจ้า
อารมณ์อารมณ์แรกก็แบบเฮ้ยทำไมมันเจ๋ง เออทำได้ไง เจ๋งจังเลยว่ะ
แล้วถ้าคนธรรมดาไปเล่นแล้วทะลุขอบสระไปแบบนั้นอะ
หัวล้างข้างแตกมันปลอดภัยไหม

มันเป็นเหมือนเป็นสวนน้ำแบบขนาดย่อมอะ

แต่ว่าพอมันมีดราม่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ย

กลัวกลัวไปฟาดเสาจริงเนอะ เออรถบัมก็มาเนี่ย
ทุกคนก็คือเอ่อ
มันอันตรายนะเว้ย คือถ้ามัน คือถ้ามันพลาดขึ้น
มามันโอ้โหหัวแตกได้ไง หลบทัน
ใจทำว่ะเหมือน ตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้เหรอ ใช่ใช่พี่มดเพราะวันนี้เจ้าของมาชี้แจง คุณธนบูลเขาศรีวงศ์ อายุหกสิบสามปีเป็นเจ้าของสไลเดอร์เนี้ยแหละค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของเขาเปิด
บริการสวนน้ำมาสิบเจ็ดปีแล้ว

มันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงเลยตลอด สิบเจ็ด ปี
เพราะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล

เขาบอกว่าอะพูดกันตรงนะ
คือมันเป็นการทำธุรกิจเล็กในครอบครัว

แต่ก็คำนึงถึงความปลอดภัยของคนเล่น
ขนาดสระก็ไม่ได้เล็กจนเกินไป

ก็จะสไลด์ลงมาในน้ำประมาณสัก สี่ถึงห้า เมตรเท่านั้น

สไลด์แล้วปิวฟิวขึ้นขอบสระไปเนี่ย

คนเล่นเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เป็นคนชำนาญเล่นมาสิบปีแล้ว

และจะเล่นแบบนี้หลังลูกค้ากลับไปแล้ว

นี่ลูกค้าลูกค้าโอ้โห

คือคนธรรมดาทั่วไปที่เป็นลูกค้ามาเล่นอะ

นักท่องเที่ยวทั่วไปทำไม่ได้หรอก
แต่ก็ไม่แนะนำให้ใครไปทำตามนะ

ไม่เพราะว่า อันนึกถึงตอนเด็กๆเราเล่นสไลเดอร์กันอะเราก็นอนหงายนอนคว่ำกันลงมาเหมือนกันถูกป่ะคะ เราอาจจะจมแล้วก็ อืม
แล้วเรารู้สึกหวาดเสียวเพราะว่ากระดูกเราอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน
ตอนนี้มันเริ่มรู้สึกว่าโอ้โหอะไรเราหายากอะ เออ ที่นี่อยู่ที่ไหนนะน้ำตกซับ

เมื่อก่อนฉันก็ไม่กล้าต่อไปอีสานใหม่ฉันไม่กล้ากิน

แต่ที่หนูเคยเจอมาทั้งเมนูต้มน้ำน้ำกับเม
ใช่แต่บางทีเขาขี้เกียจแยกเขาก็ใส่ ตัวแดงมาแบบ
ฉันต้องไปหาไข่มดแดงกินกับไข่เจียวกับแกงต้มยำไข่อะไรอย่างนี้

ใช่ไหมมีคนบอก มันจะมีแบบแป๊บๆข้างในอะแล้วกัดปุ๊บมันก็จะแบบ ปริ๊ดอย่างเงี้ย นี่ไงแกงไข่มดแดงใส่ปลาช่อนอร่อยมาก ปลาช่อนนี่มินก็กลัว มิ้น ไปกินเวจเตเรียนไปจบกิน
เวลาจะกินปลาช่อนบอกว่าให้เอาหัวออกไปด้วยเพื่อนหนูเป็นอย่าหา

อ้าวสุริยุปราคายังไงคะอาจารย์

ตอนนั้นที่เราพูดถึงกับราหูย้าย
เมื่อเดือนต้นเมื่อต้นเดือน
ก่อนสงกราน ราหู ย้าย วันที่แปดเมษาอาจารย์ช้าง มาบอกอยู่ ด้วย

หูย้ายคือสามสิบมีนา
แล้วก็มาวันพฤหัสย้ายเนี่ยเดือนเมษา
คือจริงแล้วก็ย้ายตั้งแต่สามสิบเมษายนสองราศีที่แบบว่าได้รับผลกระทบกับราศีเกี่ยวกับราหูเนี่ย
คือราหูย้ายเข้าเนี่ยก็คือราศีเมษกับราศีตุล

ราศีเมษเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นราศีดวงเมืองด้วยซ้ำไป
เพราะฉะนั้นนะฮะสามสิบเมษายนนี้จะมีปรากฏการณ์สุริยุปราคาหรือที่เรียกว่าราหูอมอาทิตย์
ปกติเนี่ยราหูมันจะมีแต่อมจันทร์เนาะเราจะเราเราจะ ชินกับราหูอมจันทร์แต่อันนี้เป็นราหูอมอาทิตย์ซึ่งก็เกิดขึ้นบ่อยนะครับ
ซึ่งพระราหูเนี่ยเพิ่งเข้ามาหลังจากนี้ใกล้ถึงวันที่สามสิบเนี่ยจะมีดาวมารวมอยู่ที่ราศีเมษเยอะมากจะส่งผลให้ราหูอมอาทิตย์หรือสุริยุปราคาเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้น
ชาวราศีเมษเหมือนคนที่เพิ่งเจอราหูแล้วก็มีดาวมาชุมนุมหลายดวงอะแล้วก็ยังแถมด้วยสุริยุปราคาเกิดขึ้นจากนั้น สิ่งที่หมอช้างเขาอยากจะเตือนคือราศีเมษกับราศีตุลคุณอย่าประมาทกับชีวิตในช่วงนี้นะฮะ
มันรุนแรงอย่าทำอะไรผ่านผลอ่ะหรือทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงสมมุติคุณจะทำอะไรอย่าพึ่งนะมันจะหลงเช่นเขาบอกได้มึดราหูเข้าเนี่ยติดเด็กอย่างเงี้ยโอ้โหมีเท่าไหร่หมดตัวเลยล่ะหรือแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าหรือติดเที่ยวอย่างเงี้ยที่มันอันตรายอย่างเงี้ยหรอฮะอ่ะติดเที่ยวปลาสตี้บอกมันจะติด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
เตอร์ในราคาราวๆ หนึ่ง จุดห้า ล้านล้านบาทนะคะ ใครใช้แอคหลุมตอนนี้ต้องบอกว่าระวังตัวให้ดีเลยค่ะ ล้านล้านใช่ไหม
เพราะว่ามัสเขามีการเปิดเผยบอกว่าเสรีภาพในการพูด
ถือเป็นรากฐานที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยใช้งานได้จริง
ซึ่งทวิตเตอร์จะเป็นเหมือนกับจตุรัสกลางเมืองดิจิทัลค่ะ
ที่เปิดให้ผู้คนนั้นร่วมกันอภิปราย
เรื่องที่มีความสำคัญต่ออนาคตของมนุษยชาติได้
โดยเขาต้องการจะทำให้ทวิตเตอร์เป็นพื้นที่ฟรีสปีดอย่างเต็มที่

หมายความว่าต่อไปทวิตเตอร์จะเป็นแหล่งของบุคคล
ที่ถูกยืนยันตัวตนแล้วนะคะ
ใครที่ยังใช้ทวิตเตอร์แบบไม่ยืนยันตัวตน
หรือว่าใช้บัญชีปลอมแอคหลุมต่าง

และใส่ข้อมูลของคุณให้ถูกต้องด้วยนะคะ
นั่นแหละ ไอจีเนอะชัดเจน
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วพนักงานต่าง

หลายคนก็จะกังวลแล้วอะไรอย่างนี้
จริงเนอะเวลาเปลี่ยนผู้บริหารทีนี้อื้อหือ
ร้อนหนาว นั่นแหละ
ตุ้มต่อมเราจะไปต่อไหม
เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้
อะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อฮะ
เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเบาซึมไวสบายผิว เจ๊มอยร้อยแปด เขาออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าดาราเลิกกัน
เพื่อนมีเอี่ยวในความสัมพันธ์ไหม
อันนี้กูไม่รู้แต่ก็รู้รู้
ถ้าจะเลิกกันแล้วเหยียดเพื่อนแฟนเก่าว่าคนละเกรดกับตัวเอง
มันไม่น่ารักเลยแม่
หลังจากที่ข้อความนี้ถูกเผยแพร่ออกไปฮะ

พร้อมกับทั้งหย่อนข้อมูลว่า
ผู้ชาย ดารานักร้องนี้ป่ะ เป็นแฟนอะ อุ้ยใครอะ
ทำตัวเป็นเซเลปคบแต่เพื่อนไฮโซกับดาราอย่างนี้เปล่า
คู่เนี้ยง่ายมาก พอวกับน อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ ใครวะ
ว ไม่ยากหรอแม่ใบ้ขนาดนี้แต่ไม่ใช่หรือแม่ แต่นั่นเป็นจากคนที่คอมเมนต์ เหรอ
พอวอนี่ชื่อผู้หญิงผู้ชายก่อน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้แล้วอะ
ไม่รู้อะเขาบอกไปอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวก็รู้
ไม่แต่มันก็มีหลายคู่นะที่บอกว่าจะเลิกเลิกเขาก็เลิกกันจริงนะ
แล้วคู่นี้คือใครอะแองจี้ไหนเธอเธอพอวอมาสิ
ไม่พูดดีกว่าไม่ใช่เรื่องของเราไหมเนาะ ก็แล้วแต่เจ๊มอยเข้าไปเถอะ
มีเรื่องแซ่บอีกเยอะยังไม่อยากพูดเลย ผู้ชายดารานักร้องนี้ป่ะ
แล้วแฟนอะทำตัวเป็นเซเลบคบแต่เพื่อนไฮโซกับดารา
จะได้ไปทำงาน แต่อย่างว่าดาราเยอะเพราะว่าอย่างอย่าง
ไม่ได้ตัวใหญ่น่ะคือผ่านหน้ากล้องแป๊บเดียวก็
สถาปนาตัวเองเป็นดาราแล้วอะ ดาราดารากันเนาะมันต้อง อืม
เมื่อก่อนกว่าได้เป็นดารานักแสดงนี่มันโอ้โหฝีมือเล่น
เป็นสิบเรื่องนะพักเลยอะอืมเดี๋ยวนี้แบบอุ๊ยดารา
คนนี้ดังมากดาราอย่างเงี้ยใครอะเปิดมาโอ้โหหนู
Search Google ยังไม่เจอเลยดาราน่ะ จริง นี่แต่คนนี้นี่เรียกว่า
ฮอตมากนะสาวคนนี้ดีกว่าคุณเจนนี่ เอออาชีพนางออกกำลังกาย
ต้องยอมแบบ เธอต้องหาแฟนเป็นเทรนเนอร์บ้างแล้วล่ะ จริงๆแล้วไม่แก่ แซ่บจริงๆอะ
เจนนี่ไม่แก่เลย ใช่หน้าเด็กลงทุกวันงง แล้วหุ่นก็ จนลืม
ไปเลยว่านางมีลูกแล้วดูสิ คามเย็นกันในวงการตัวแม่ที่อายุแบบ
สามสิบอัพนะเขาแข่งกันเรื่องหุ่นอยู่แล้วก็เขาก็
จะใช้เทรนเนอร์คนเดียวกันแย่งคิวยิ่งกว่าตอนนี้คนนี้
คิวฮอตมากค่าตัวแพงมากดาราแต่เช่นว่าสมมุติเนี้ย
คุณแม่จะรับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเขาก็ต้องแบบเปลี่ยนลุคใช่ไหม
ทั้งหน้าตารูปร่างเนี่ยเขาจะจองคนนี้กันเดี๋ยวนี้
สี่ห้าคนแข่งกันอยู่เนี่ยตบตีกันอยู่เนี่ย ใช่ จริงเหรอเทรนเนอร์เหรอ
เนอร์อยากจะให้มองที่หน่อยนี่คุณมิ้นเป็นเทรนเนอร์เหมือนกัน
ไม่ฉันฉันไป train กับเทรนเนอร์สิไม่สามารถ ไปเทรนเนอร์แล้วทุกวันนี้
ลงรูปจะเป็นเทรนเนอร์อยู่แล้วเนี่ย ไม่แต่มันออกกำลังกายมันเราเรา
ไม่รู้แต่ผู้หญิงออกแต่อย่างฉันออกเพื่อไม่ให้บ้าเนอะ ผู้หญิงออก
ใช่แล้วเขาบอกว่าถ้าวันไหนไม่ได้ออกมันดูเหมือนอึดอัด

ถ้าคนที่เล่นทุกวันมันก็จะเป็นแบบนั้น
แบบว่าสู้กันนะแล้วเทรนเนอร์เดี๋ยวนี้รวยนะ
ใช่แต่ว่าของคุณเจนนี่เขาไม่ต้องเทรนเนอร์

คุณสามีก็เทรนด์กันได้เพราะว่าคนนี้โอ้โห

จะมีน้องก็หุ่นเป๊ะปังมากแล้ว
พอมีน้องคลอดน้องเสร็จเป็นคุณแม่
แล้วเรื่องสุขภาพเขาไม่เคยละเลยจริงนะคะ
ออกกำลังกายแบบมีวินัยแล้วก็ดูดีขึ้นทุกวันทุกวันจริง
แล้วเวลาโพสต์ภาพแต่ละรูปออกมามันจะดูคูลอะ
เห็นหุ่นเขาแต่ละรูปมันเท่ทุกอันอย่างนี้
คือเรียกว่าทำเอานุ่มสาวในวงการบันเทิงแฟนคลับ
เข้ามากระหน่ำไลค์นะคะพร้อมกับคอมเมนต์กันรัวว่า
หุ่น ลูกรักพระเจ้าแล้วก็แม่
หุ่นเลิศมาก ลืมไปเลยว่ามีลูกแล้วจริง หุ่นแบบ ลีนอย่างนี้ ลืมไปเลยอะ หุ่นเขาสวยแบบ

แป๊บเดียวก็ลีนแล้วเนอะ ทำไมนางนางผอมแล้ว
เร็วนางไปทำยังไงวะ กลับมาทำงานแล้วกลับมาทำงานแล้วเดือนหน้ากลับมาแล้ว
นางไม่ค่อยตื่นเต้นเหมือนตอนเด็กแฝดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวกลับมาทำงานแล้วก็คือเดี๋ยวรอจัดการเรียบร้อยกลับมาทำงานเลย

เพราะดูจากที่พี่ชมลงแต่ละรูปเวลาลงสตอรี่วิธีการทานอาหาร

ลูกแค่คนเดียวยังเหมือนยังไม่คลอดเลย

เพราะว่านี่แหละสังขารนี่แหละมันน่ากลัว
ลุกจากเตียงเพื่อไปออกกำลังกายทุกวันเอาไปชกมวยทุกวันเพราะอะไร ไม่ฟุ้งซ่านคิดงานออก อะดรีนาลีนมันหลั่งอะ โอ้มันมันจะแบบว่ารู้สึกว่าเมื่อก่อน เออมันเออเออเออแบบมัน อารมณ์มันจะไม่ไม่ ใช้พลัง ได้ออกแรง มันได้ทำงาน

วงการดนตรีกันหน่อยเขาบอกช่วงนี้วงการเพลงแฟนเพลงแฟนคลับคึกคักจริงโดยเฉพาะเคป๊อปนะคะ
เขาบอกบลิ้งทั่วโลกนี่ใจฟูไปหมดแล้วจ้า
คือจริงแล้วเนี่ยถ้าใครติดตามอาจจะเห็นว่าเหมือนจะมีสปอยออกมาบ้างเล็กน้อยแล้วจากก่อนหน้านี้
อัลบั้มแรกในรอบหนึ่งปีหกเดือนนับตั้งแต่อัลบั้มเต็มชุดแรกคือ
วงใหญ่ทยอย comeback กันเยอะมากนะก่อนหน้านี้ที่ comeback ไปแล้วคือ
ส่วนทางฝั่งก็อตเซเว่นด้วยก็อตเซเว่นอีกอันนี้คือแค่เฉพาะวงการเคป๊อป
ที่มันแบบว่าไม่สามารถเดินทางไปไหนอย่าลืมว่าโปรเจกต์หลายละครของพวกเรายังถ่ายกันไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย แค่ไม่ต้องไปถึงระดับเอเชียระดับประเทศไทยของเรา เบรกอยู่อะคะ
เนาะ เบรกกันก่อนฮะ โอเค ค่ะเดี๋ยวกลับมา
กำลังจะเล่าเรื่องพระเอกปิดภาพไปด้วยคุณก๊อตจิรายุทธ์กันแล้วกัน
คนนี้เรียกว่าเสิร์ฟความแซ่บกันเลยทีเดียวเขาเรียกสามีแห่งชาติเนาะคนนี้
เป็นแบบสามีแห่งชาติกันเลยไหนภาพมา ไหนมีไหม มาไหมคะ?
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ทูพีททูพีทเหรอคะ
เสิร์ฟความแซ่บแต่สลัดลุคแมนเลยทีเดียวนะจ๊ะ
ดูดตาคือบราที่หนุ่มก๊อตใส่นี่แหละคนก็เลยเข้ามาคอมเมนต์กันแบบรัวเลยทีเดียวนะคะอืมอ่ะ
ทำอะไรก็ได้อะเนาะ จริงหุ่นเหินเป๊ะหมดอะออกกำลังกายเป็นแบบว่าเขามีวินัย
ใช่ เขาก็อาจจะแบบเล่นทำให้คนมาคอมเมนต์
ก่อนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยชีวิตนาง
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ก่อนครบทรงชาตินะฮะ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา